อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุสะเทือนใจที่เกิดขึ้นในรั้วโรงเรียนเลยนะครับ
เพราะว่านักเรียนรุ่นน้องก็คือเด็กมสองเนี่ย
แทงเด็กรุ่นพี่มสามจนเสียชีวิต
คุณผู้ชมฮะสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับเรามีคำตอบให้
และอีกอย่างหนึ่งคือคุณย่าแทบขาดใจเพราะคุณย่าพาหลานไปส่งโรงพยาบาล
คือตอนนั้นคุณย่าไปโรงเรียนพอดีและเห็นหลานถูกแทงพาหลานไปส่งโรงพยาบาล
หลานบอกกับย่าขณะที่นอนหนุนตักแล้วก็เลือดไหลอาบบอกว่า
หนูไม่ไหวแล้วหนูไม่ไหวแล้ว สุดท้ายเด็กมสามเสียชีวิตนะครับโอ้ใจจะขาด
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลคลองตะเกรา
ที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเซานะฮะ
ตำรวจสพท่าตะเกียบรับแจ้งนักเรียนใช้มีดแทงกันจนเสียชีวิต
ก็รุดไปที่เกิดเหตุนะครับพบว่าครูพาเด็กนักเรียนม๓
ที่บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวเด็กนักเรียนชายม.
ที่ก่อเหตุ และก็เพื่อนนักเรียนที่เห็นเหตุการณ์ไปสอบปากคำที่โรงพักพร้อมกับสหวิชาชีพนะครับ
สอบถามเพื่อนนักเรียนบอกว่าคนก่อเหตุเป็นนักเรียนชั้นม๒
ส่วนคนถูกแทงอยู่มสามครับทั้งคู่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนหน้านี้
เรื่องการทำเวรประจำวันโดยเด็กที่เสียชีวิตคือเด็กรุ่นพี่มสามเอาถุงขนมไปใส่ไว้ใต้โต๊ะ
ฝั่งนักเรียนมสองที่ทำเวรอยู่คือทำความสะอาดอยู่ก็เลยไม่พอใจ
แต่รุ่นพี่ก็ไม่ยอมเอาไปทิ้ง ทั้งคู่ก็เลยมีปากเสียงเถียงกันนะฮะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น สองถึงสาม วัน คืออันนั้นไม่ได้ทำร้ายร่างกาย
กันนะเรื่องถุงขนมเนี่ยแต่แค่เถียงกันเฉย

มันเป็นปมฮะกระทั่งเรื่องมันบานปลาย
เพราะเมื่อวานนี้เวลาประมาณบ่ายสอง
ครูก็ปล่อยให้นักเรียนออกจากห้องสอบ

ปรากฏทั้งคู่มาเจอกันคุณ
มสองมาเจอพี่มสามที่อ่างล้างมือข้างโรงอาหาร
มสามออกปากท้าทายเลยว่ามึงจะเอาไหม
ทีนี้น้องมสองไม่ยอมฮะมีปากเสียงกันอีกรอบ
ก่อนที่มสองจะชักมีดแบบพับที่พกมาด้วย
้วงแทงเด็กม๓ไป๓ครั้งจนล้มลงกับพื้น
ทีนี้เพื่อนที่เห็นเหตุการณ์วิ่งไปเรียกครูประจำชั้นมาช่วยเหลือก่อน
พาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลและสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
ขณะที่ย่าของนักเรียนชั้นมสามที่เสียชีวิตเล่าทั้งน้ำตา

โดยเฉพาะตรงกางเกงตรงหน้าขา
เพราะว่าหลานต้องนอนหนุนตัก
ตอนเอาส่งโรงพยาบาลย่าบอกว่าพยายามให้หลานหายใจหาย

หลานบอกหนูไม่ไหวแล้วย่าหนูทนไม่ไหวแล้ว
พอถึงโรงพยาบาลหมอช่วยปั๊มหัวใจ
แต่ยื้อชีวิตหลานไว้ไม่ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
คราบเลือดเหรอ ค่ะคราบเลือดที่เขานอนอยู่นี่ค่ะก็ไปกับคุณครูคุณครูก็ไปกันในรถ ก็คือช่วยพาหลานตัวเองไป ตอนนั้นหลานอาการเป็นไงบ้าง ค่ะ ไม่ไหวแล้วย่าหนูไม่ไหวแล้ว พูดไหม อืมอืมอืมตรงไหนบ้างครับ ข้างหลังสรุปสามที่ ข้างหลัง ย่าหนูไม่ไหวแล้ว
นี่คุณญาติใจแทบขาดนะครับ
คือตอนนั้นทางโรงเรียนก็เชิญให้คุณย่ามาพบพอดี
แล้วก็คุณย่าก็ได้ยินนะว่าที่โรงเรียนมีเด็กทำร้ายกัน
เอาเดินไปดูปรากฏหลานตัวเองนะครับ
ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังโรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับ
ก็พบว่านักเรียนยังคงเข้าเรียนตามปกตินะครับ
โดยมีตำรวจเจ้าหน้าที่ปกครองผู้ใหญ่บ้านเดินทางเข้ามาพูดคุย
ร่วมดูแลความปลอดภัยด้านหน้าและด้านในโรงเรียน
ก่อนที่เวลาสิบโมงกลุ่มเพื่อนนักเรียนมสองของฝ่ายผู้ก่อเหตุ
ประมาณเจ็ดคนรวมตัวกันที่จุดเกิดเหตุ
ทั้งหมดก็ถอดเสื้อนักเรียนออกนำทูบแล้วก็น้ำมนต์
มาทำพิธีขอขมาก่อนจะแยกย้ายกันขึ้นห้องเรียนนะครับ
ส่วนนักเรียนมสองผู้ก่อเหตุตำรวจได้นำตัว
ส่งสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ขณะที่ญาติของนักเรียนมสามที่เสียชีวิต
เตรียมรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองใหญ่ที่ตำบลครองตะเกรานะฮะ
อันนี้เป็นพิธีขอขมานะวิญญาณของผู้ตายนะครับ

สหวิชาชีพก็สอบปากคำกันต่อ
และอย่างโรงเรียนก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันการทะเลาะวิวาสของเด็ก
รวมถึงเรื่องของอาวุธที่พกมาด้วยนะครับ